ทางใต้น่าเป็นห่วงคุณผู้ชมนะฮะโดยเฉพาะที่
พัทธลุงนะฮะก็เกิดฝนตกหนักทำให้น้ำป่า
เทือกเขาบรรทัศน์นั้นไหลเข้าไปท่วมเทศบาล
ตำบลควนขนุนครับ ไปดูติดตามที่พื้นที่กันก่อนนะฮะ
วันนี้เนี่ยมีฝนตกลงมาในพื้นที่สองวันแล้วนะครับล่าสุดน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดโซนแถวแถวอำเภอศรีบรรพตเนี่ย
ไหลบ่านะฮะผ่านเข้าไปที่ฝ่ายชนรับประทานครองท่าแนะ
เข้าไปท่วมบ้านเรือนชาวบ้านในเขตเทศบาลตะบนควนขนุนกว่า เจ็ดสิบ ครอบครัวนะครับ
ถนนสายหลักในเขตเทศบาลมีน้ำท่วมขังด้วยสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรอย่างที่เห็นนะครับเนี่ย
ก็ขายของกันไม่ได้ชาวบ้านก็ต้องมีการนำกระสอบทรายที่เทศบาลนั้นแจก
เมื่อปีก่อนเนี่ยไปวางเอาไว้ไม่ให้น้ำเข้าบ้านแบบนี้นะครับน้ำท่วมกว่าล้านแล้ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็เตือนประชาชนชาวบ้านที่ต้องใช้ถนนสายสี่แยกโพทอง
ตัวอำเภอควนขนุนเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าตลอดระยะเวลา
ทางเนี่ยกว่าสามกิโลน้ำไหลผ่านเป็นช่วงนะฮะรถเล็กเนี่ยก็ต้องระวังมากขึ้น

ก็เข้าไปท่วมบ้านบริเวณของชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลครองเฉลิมอำเภอกงหรานะครับ

ตอนนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ส่วนที่ชุมพรเนี่ยน้ำยังท่วมขังบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำจำนวน หกสิบ หมู่บ้านใน สิบ ตำบลของอำเภอเมืองชุมพร
น้ำท่วมสูงสักประมาณยี่สิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตร
ก็นำเครื่องผลักดันน้ำห้าเครื่องไปติดตั้ง
ระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนปริมาณน้ำจำนวนมากที่ไหลมาจากอำเภอท่าแซะตามครอง
ดอนทรายแก้วผ่านเขตตัวเมือง
ทำให้เรือประมงพื้นบ้านถูกกระแสน้ำ
เข้าไปพังเสียหายไปสามลำ
บ่อกุ้งบ่อปลากระพงที่เลี้ยงในกระชัง

แล้วก็หอยแมลงผู้ก็ตอนนี้

หวังว่าฝนก็จะตกน้อยลงอะเนาะ